พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูบรรยากาศที่คุณป๊อปแถลงข่าวเมื่อวาน

แต่มันมีประโยคเด็ดว่าถ้าเด็ดที่คุณป๊อปพูดออกมาหลายประโยค
คือเป็น สิบห้า นาทีที่มีแต่เนื้อเน้นๆนะคะ เขา
เขาก็พูดในสิ่งที่เป็นความจริงทั้งหมดนะ

แต่แน่นอนนะครับสิ่งที่คุณป๊อปพูดหลายคนก็บอกโอ้โหทำไมผู้ชายคนนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้
คืออย่างที่เราบอกไปว่าเราไม่รู้หรอกว่าความจริงแล้วเป็นอย่างไร
สรุปแล้วเขาบอกว่าเขารู้จักกับคุณปามาก่อน

แต่ว่าสี่ปีแรกพอปีที่สี่เขามีปัญหากับคุณปลา
เหมือนเป็นจุดทางแยกทางตันแล้วคุณปลาบอกว่าให้ป๊อปเนี่ยลองเปิดใจคบคนอื่นดูไหม

หลังจากนั้นคุณป๊อปก็ไปเจอคุณโบ

ถูกต้องแล้วก็กลายเป็นการที่เขาสร้างโลกสองใบขึ้นมาพร้อมกัน

แล้วผู้หญิงสองคนนี้ไม่รู้ว่ามีอีกโลกหนึ่งพร้อมกัน

แล้วผู้หญิงเขาระแคะระคายหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะ
ซึ่งคุณป๊อปก็พูดชัดเจนนะคะว่า

เขาพูดประมาณว่าเขาพยายามเลี้ยวอยู่หลายครั้ง

หลายครั้งที่เจอทางแยกที่มันควรจะไปได้แล้ว

เพราะว่าไม่กล้าพอ

เราไปฟังเสียงคุณป๊อปบางช่วงบางตอนที่แถลงข่าวเมื่อวาน
เริ่มต้นจาก ผม กับปาคบกันมาประมาณ สี่ปี
แล้วก็มีการเรียนเข้ามาแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่พร้อม
เธอลองเปิดใจดูใครไปอีกก็ได้
ผมสร้างโลกสองใบสำหรับปลาและสำหรับโบ
ทั้งสองคนดำเนินชีวิต
ในแบบคนรักที่ดีทั้งคู่
ผมโกหกเขา
เพื่อให้โลกสองใบนี้ยังอยู่กับผมได้
มันใจร้ายมากครับ
ผมรังเกียจตัวเองมาก

ผมปล่อยมันไปตามสถานการณ์ของมัน
ขอขอบคุณครอบครัวทั้งสองฝ่ายด้วยที่เข้าใจเข้าใจสถานการณ์ของผมและโบ
เราคุยกันแล้วว่าเรา ลดความสัมพันธ์
เราจะเป็นแค่คนที่มีความรู้สึกที่ดีต่อกัน

เขาก็อยู่กับปลาเพราะแต่งงานกับปลาแล้ว
แต่ยังไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรสกันกับปลา
ที่แต่งงานกันปลาไม่ได้ท้อง
แต่โบคือจะกลายเป็นคนที่รู้สึกดีและเป็นพาร์ทเนอร์ธุรกิจต่อไป

ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะตัดขาดคุณโบออกไปจากชีวิต
แบบเหมือนกลายเป็นคนไม่เคยรู้จักกันมาก่อนก็ไม่ใช่

คืออย่างที่บอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขามีการคุยกัน

มันมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายในช่วงระยะเวลาสิบกว่าปี
ที่มันมีโลกสองใบของเขาซึ่งเราไม่รู้ตื้นลึกหนาบางตรงนั้นจริง
ถึงบอกว่าไม่เป็นไรคืออย่าไปตัดสินเขาเพราะเราไม่รู้
แต่เก็บเกี่ยวแง่คิดให้ได้ดีกว่าว่า
เราได้อะไรจากเรื่องนี้เราควรเอาเรื่องนี้มาใช้ให้เป็นประโยชน์กับชีวิตเราอย่างไร

คุณผู้ชมได้อะไรจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณป๊อป
และคุณผู้ชมเคยตกอยู่ในสภาวะนี้หรือเปล่า
คุณผู้ชมแก้ไขปัญหาเอาตัวเองออกมาได้อย่างไร
เดี๋ยวเต็มติดตามอีกครั้งหนึ่งช่วงของบันเทิง
มันมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร
กับเรื่องของโลกสองใบของเขาสามคนนะครับ
ก็เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้ทั้งสามคนเลย
เชื่อว่าทุกความสัมพันธ์ที่มันจบลงไปเนี่ย

อาจจะเจ็บคนละแบบอาจจะเจ็บไม่เท่ากัน